ที่ถูกลักพาตัวหายไปนาน สาม ปีมาได้

และวางแผนให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง

อธิบดีกรมสุขภาพจิตได้กล่าวถึงกรณีการพบเด็กชาย
ที่ถูกลักพาตัวไปเกือบ สาม ปีว่าได้มอบหมาย
ให้ทีมสุขภาพจิตเตรียมพบกับเด็กและครอบครัว
ประเมินสภาพจิตใจของเด็กและวางแผนให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
พร้อมแนะนำแนวทางการดูแลให้เด็กให้กับครอบครัวนะครับ
ลดผลกระทบด้านจิตใจให้เร็วที่สุด
ในช่วงแรกถ้าเด็กมีอาการหวาดกลัวหรือว่าหวาดภาวะมาก

แต่ถ้าเป็นไม่มากอาจจะพบเป็นรายสัปดาห์
ทั้งนี้ครอบครัวเพื่อนบ้านครูแล้วก็เพื่อนที่โรงเรียน
ต้องปฏิบัติตัวเหมือนปกติใส่ใจเข้าใจและให้กำลังใจ
เพื่อช่วยให้เขารู้สึกปลอดภัยหลีกเลี่ยงการขุดคุย
สำหรับแนวทางป้องกันเด็กให้พ้นจากอันตรายจากคนแปลกหน้า
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องเอาใจใส่ดูแลให้ความรักความอบอุ่น
จำเป็นต้องสอนลูกตั้งแต่ยังเล็กให้ลูกอยู่ในสายตา
ไม่วางใจคนแปลกหน้าและให้ลูกรู้จักระวังตัว
พร้อมสอนทักษะพื้นฐานรู้จักขอความช่วยเหลือด้วยวิธีต่าง
เช่นการร้องหรือทำหรือการตะโกนว่าช่วยด้วยครับ